คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ห้าทุ่มคืนที่ผ่านมานะคะ
ถนนสายเอเชียอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
มีรถเทรลเลอร์บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์หัวลาก
ตกจากสะพานคู่ขนานตกไปอยู่ใต้สะพาน
สะพานสูงสามเมตรตกมาปุ๊บโอ้โหไฟลุกพลึบเลยนะคะ
ก็ต้องช่วยกันดับไฟอะค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมดู
ใต้สะพานเห็นไหมคะตกลงไปอยู่ข้างใต้แบบนั้น
ก็ต้องเรียกรถดับเพลิงมาช่วยกันนะคะห้าคันนะคะ
ฉีดน้ำเนี่ยนะคะก็ใช้เวลาสิบชั่วโมงค่ะ
ถึงจะดับเพลิงได้ทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบในรถ
พบร่างของนายชาคลิปหมันเบลหลีอายุ ยี่สิบสาม ปีคนขับรถ
ถูกไฟไหม้เกรียมค่ะ ส่วนเกาะกลางถนนก่อนถึงตัวสะพาน
มีร่องรอยของรถปีนเกาะกลางแล้วก็ไปชนกับราวสะพานเหล็ก
ก่อนจะพุ่งตกลงมาจากสะพานนะคะแล้วรถคันนี้เนี่ย
จะไปส่งของที่นครปฐม ตอนเช้าค่ะเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะไปกู้ซากรถเทรลเลอร์คันนี้
ยังกู้ซากไม่ได้นะคะโอ้โหดูสิคะยังกู้ซากไม่ได้
จอดขวางถนนอยู่ในอุโมงอะค่ะเพราะตอนเช้าเนี่ย
ไฟมันดับแล้วแหละแต่มันไม่สนิทคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ยังมีควันแบบนี้อยู่เลยอะ เพราะว่าไฟเนี่ยมันไหม้ถาดใส่ไข่
แล้วมันยังไม่มอดสนิทเนี่ยยังปะทุขึ้นมานิดนิดหน่อยหน่อย
ควันขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดับเพลิงให้แบบให้สนิทก่อน
ถึงจะนำซากรถออกมาได้ สาเหตุที่รถเทรลเลอร์คันนี้ตกจากสะพาน
คาดว่ามันก็ไม่น่าจะมาจากคนขับหลับในนะเพราะว่าคนใกล้ชิดคนขับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
คุยโทรศัพท์กับคนขับอยู่เลยอ๋อยังคุยกันอยู่ยังคุยโทรศัพท์กันอยู่เลย
จะหลับในได้ยังไงไม่น่าจะหลับในครับเขาบอกว่าเขากำลังจะไปส่งของพร้อมพร้อมกัน
ก็เลยคุยโทรศัพท์ด้วยกันอะนะคะก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าไม่รู้จังหวะคุยโทรศัพท์หรือเปล่าเนาะ
มันก็อาจจะแบบ พลาดอะ หักหลบรถคันอื่นหรืออะไรเสียหลักแล้วตกลงไปแบบนี้ครับ
เวลาคุยโทรศัพท์มันก็อันตรายอยู่แล้วนะคะระหว่างขับรถผิดกฎหมายด้วย
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะบริษัทประกันภัยส่งรถเครนมายกรถเทรลเลอร์และตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นมาจากใต้สะพานค่ะ
ตอนเที่ยงเนี่ยกู้ขึ้นมาได้เรียบร้อยแบบนี้ ดูสภาพรถนะคะ เหลือแต่ซาก
ความเสียหายครั้งนี้เนี่ยทางบริษัทประกันบอกว่าก็รับผิดชอบทั้งหมดแหละ

สนิทนะคะ ขึ้นมาอยู่เลยนะฮะ